ต่อที่ภูเก็ตป่าตองกันหน่อยนะฮะภูเก็ตนำร่องไปตั้งแต่นู่นหนึ่ง
กรกฎาคมภูเก็ตแซนบ็อกซ์นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปโอ้โห
บรรยากาศมันเริ่มกลับมาคึกคักแล้วมันเริ่มกลับมาก่อน
อันนี้เป็นหาดร้างป่าตองก็ร้างตอนนี้เห็นไหมโอ้โหฝรงฝรั่ง
นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยบรรยากาศที่ชายหาดป่าตองที่กระทู้ภูเก็ตนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วกลับมาคึกคักแล้ว
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันจากโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์
อันนี้ก็มาก่อนที่จะเปิดประเทศอยู่แล้วนะครับรัฐบาลเขาบอกว่าเตรียมโครงการ
ที่จะให้เปิดมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งก็จะเปิด
ร้านค้าต่างร้านอาหารสถานบันเทิงก็เตรียมที่จะกลับมาเปิด
ธุรกิจท่องเที่ยวตอนนี้ก็เปิดให้บริการมากขึ้น
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากการเปิดประเทศ
ซึ่งคาดว่าจะมากกว่าภูเก็ตแซนบล็อกที่เปิดไปก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะชายหาดก็มีคนไปเล่นนงเล่นน้ำ

หลังจากที่ตอนที่มีโควิดเยอะป่าตองก็ร้างกันไป

แล้วก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตชาพลัสด้วย

ปลอดภัยด้านสาธารณสุขต่างเป็นเรื่องที่ดี
แต่ก็มีผู้ประกอบการรายเล็กที่ภูเก็ตรวมตัวกันประท้วงเพราะอะไร
อยากจะให้ยกเลิกภูเก็ตชาพลัส
เพราะว่าคือกลุ่มผู้ประกอบการรายเล็ก
เขาไม่สามารถที่จะเข้ามาตรฐานของภูเก็ตชาพาส
คือมันมีกฎมันมีระเบียบที่มันต้องแบบเข้าเกณฑ์
แล้วก็จะได้เครื่องหมายนี้เป็นการการันตีว่า

ถ้าจะให้เปิดได้ต้องได้รับมาตรฐานภูเก็ตชาพลัสก่อน
แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะไปเข้าเกณฑ์ตามที่รัฐบาลกำหนดได้
บางเรื่องเนี่ยค่อนข้างมีอุปสรรค ใช่ไหม ถูกต้อง
ไอเนี้ยต่างกันครับกรุงเทพมันต้องใช้ชาพัฒน์
แต่แต่วันที่หนึ่งนี้เขาเปิดประเทศหมดแล้ว
เนี่ยแล้วกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยเขาก็อยากที่จะลืมตาอ้าปากได้
พอไม่ได้ผ่านชาพัฒน์มันก็เปิดไม่ได้แล้วก็มันก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้สิ
ก็เลยรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณสวนเจ็ดสิบสองพันศามหาราชินีที่อำเภอเมืองภูเก็ต
เพราะได้รับผลกระทบจากนี่แหละชาพัฒน์นี่แหละ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวรายย่อยขนาดย่อมต่างโรงแรมรถยนต์ต่าง
ให้บริการเช่าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีปัญหากับเรื่องนี้เดือดร้อนมากเลย
มันคือมาตรการเลือดเย็นเขาใช้ว่าอย่างนั้น
คือมาตรฐานค่อนข้างสูงนะชาพลัสเนี่ย

คือให้ความเป็นธรรมกับทั้งรายใหญ่แล้วก็รายย่อยด้วย

ก่อนที่จะไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว
แล้วก็ผ่านทางด้านของรองผู้ว่าภูเก็ตไปนะครับ

คือโรงแรมที่จะเปิดได้ต้องได้รับการอนุญาตตามกฎหมายโรงแรม
แล้วได้รับเครื่องหมายชาพลัสเนี่ย

พนักงานต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย

แต่ทุกอย่างมันคือความซับซ้อนความยุ่งยากที่ชาวบ้านที่เป็นรายย่อย

สุดท้ายก็เลยสูญเสียโอกาสในเรื่องของการกลับมาทำมาหากิน
เพราะพวกเขาเองก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
คือชาพลัสเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลนะครับ
แต่ลองปรับไหมอาจจะมีมาตรฐานอื่นที่ใกล้เคียงกันไหมใช่ไหมคะ